บึ้ม กระทรวงกลาโหมไม่ใช่เพนตากอน
กระทรวงกลาโหมประเทศไทยเนี่ยเนี่ยเนี่ย สนามหล่ วงเนี่ย ใช
คุณผู้ชมครับแล้วข้างบนคือห้องอะไรไหมห้องประชุม
เมื่อวานเขาจะประชุมสภากลาโหมกัน สภากลาโหมใครมาบ้าง ครับ
นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคนเดียวกันคือ
กันเป็นวาระวาระไปเมื่อวานระเบิดสองครั้งเว้ย โอ้โห โอ้โห
คุณผู้ชมเมื่อวานนี้ระเบิดสองครั้งเป็นที่ตั้งเครื่องปั่นไฟฟ้าสำรอง
ไอ้เหลืองนั่น เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละดอม
ที่อยู่ระหว่างซ่อมบำรุงสร้างความแตกตื่นให้กับทหาร
และห้องข้างเนี่ยนะครับคุณผู้ชมเป็นห้องสื่อมวลชน
โอ้เขาก็ไปรอทำข่าวกันเลยเพราะเดี๋ยวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
จะมาประชุมสภากลาโหมร่วมกับผู้นำเหล่าทัพ
โอ้โหนี่นี่นี่นี่รถ รถรถ จะเลี้ยวมา จอดแบบเนี้ย อ่านี่แหละนี่แหละนะครับ ค่ะ มาละเลี้ยวอ่าอ๋อ
บ่ายสองก็จะประชุมกันที่ตรงนี้เขาเรียกว่าศาลาว่าการกลาโหม
ก่อนที่เครื่องปั่นไฟจะระเบิดนะครับไฟดับทั้งกระทรวงเลยนะตั้งแต่สิบโมงแล้ว
ระบบสำรองไฟฟ้าสิเขาว่ากันตอนนั้น ค่ะ
หลังเกิดระเบิดขึ้นครับเจ้าหน้าที่ก็กั้นพื้นที่และปิดประตู
บริเวณเครื่องปั่นไฟทันทีเพื่อความปลอดภัย
จุดดังกล่าวนี้อยู่ติดกับห้องสื่อมวลชนนะครับ
แล้วก็ยังเป็นห้องเดิมป่ะไม่รู้นะถ้าห้องเดิมก็เคยไปอยู่
แล้วก็ติดกับถนนทางเข้าที่จะมีขบวนรถนายก
ขบวนรถของผู้บัญชาการเหล่าทัพเนี่ย
นะครับก็จะเลี้ยวมาจอดส่งตรงนี้
มีรายงานอย่างไม่เป็นทางการระบุว่ามีทหารได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยหนึ่งนาย
จากการโดนเศษแบตเตอรี่กระเด็นใส่หน้าบริเวณหัวตา

สำนักงานประหลัดกระทรวงกลาโหมส่งทหารจากสำนักงานโยธาธิการมาตรวจสอบทันที
เบื้องต้นพบว่าสาเหตุที่มันบึ้มบึ้มสองครั้งก่อนนายกจะมาประชุมสภากลาโหม
มันมาจาก ไอ้แบตเตอรี่ ในระบบสำรองไฟเหลืองๆที่ดอมเห็นเมื่อกี้
เออมันเสื่อมมันเสื่อมแล้วมันบวม
นะครับนี่แหละครับคุณผู้ชมแบตเตอรี่ทุกชนิดเสี่ยงต่อการเสื่อมและบวมและระเบิด
นี่แหละครับก็ปิดพื้นที่แล้วซ่อมบำรุงกันต่อไป